จากวันอสัญหาบูชา สิบห้า ค่ำเดือนแปด ข้ามไปอีกหนึ่งวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเข้าพรรษา
วันนี้นั่นเองฮะ ใช่ค่ะหลายพื้นที่หลายจังหวัดก็จัดพิธีแล้วก็มีการแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ไปดูในจังหวัดภาคอีสานอย่างอุบลราชธานีกันก่อนถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ที่มีชื่อเสียงด้านนี้ ที่อุโบสถวัดศรีอุบลรัตนารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ
มีศิลปินลูกทุ่งชื่อดังค่ายแกมมี่คุณพีเสดิร์ดค่ะ
เดินทางไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แล้วก็ร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชากับพี่น้องประชาชนชาวอุบลราชธานีรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วย
โดยมีนายเทียนชัยพุทธรังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นประธาน
คุณพี่เสดิร์ดบอกว่าที่มาร่วมกิจกรรมในประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของอุบลราชธานีครั้งนี้
เพราะอุบลเนี่ยเป็นแผ่นดินแห่งศรัทธาเป็นแหล่งกำเนิดเกจิอาจารย์ที่เคารพศรัทธาของชาวไทยค่ะ
วัฒนธรรมของจังหวัดอุบลเป็นวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ที่เข้มแข็ง
แล้วก็เป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากๆ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ที่ผมได้ เสี่ยงชีวิตตัวเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็
ได้ศึกษาธรรมจากครูบาอาจารย์
ไม่ใช่แค่แกะเทียนสวยงาม
ศาสนา ซึ่งที่อุบลราชธานี
เมื่อวานมีขบวนแห่เทียนพรรษาจากคุ้มวัดต่างนะ
เขาบอกเป็นการรวมต้นเทียนแต่ละคุ้มวัดที่ตรากตรำทำต้นเทียน
ประเภทแกะสลักและติดพิมพ์มาแรมเดือน
กว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็อวดความงดงามในความเป็นเมืองแห่งพุทธศิลป์
ตำนานงานแห่เทียนที่อุบลราชธานี
จะมีฝนตกลงมาบ้างแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการรับชมการแห่เทียนนะครับ
ค่ะ ลงมาหน่อยค่ะคุณผู้ชมมาดูประตูสู่อีสานนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมากันบ้าง
นายชูศักดิ์ชุนเกาะนายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ได้เป็นประธานในการเปิดงาน
ประเพณีแห่เทียนพรรษาศรัทธาแห่งธรรมงามล้ำเทียนพรรษามหาบุญบารมี

ก็มีหลายหน่วยงานค่ะเข้าร่วมกิจกรรม
รวมถึงมีขบวนเทียนจากวัดเดิมวัดใหม่ประตูชัยวัดเก่าประตูชัย
วัดบูรพาพิมลวัดสะเพลง
ต้นเทียนจากชุมชนสวยศิลป์
ก็แห่ไปรอบเขตเทศบาลตำบลพิมาย
มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนมารอชมกันเต็มสองข้างทางเลยนะคะ

เขาก็ยังได้นำรถขบวนเทียนพรรษา
ไปจอดตั้งแสดงโชว์บริเวณถนนรอบลานอนุสวรี
ท้าวสุรนารีทั้งถนนราชดำเนินถนนชุมพล
โดยขบวนเทียนของแต่ละคุ้มวัดเนี่ยนะคะ ก็แกะสลักดูสิคะ แกะสลักด้วยความวิจิตรสวยงามค่ะ ครับ
แล้วคุณคิดดูนะบรรยากาศกลางคืน
พอแสงไฟส่องกระทบขบวนเทียนตอนกลางคืนเนี่ย
ก็สวยงามเห็นถึงความอลังการของขบวนเทียนนะคะ
โดยในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ก็จะเริ่มแห่เทียนพรรษาเป็นระยะทางยาวกว่า ห้า กิโลเมตร
ตอนนี้เลยคุณผู้ชมเก้าโมงช่วงประมาณเก้าโมงของวันนี้นะคะ

ก็ได้ให้นักท่องเที่ยวชมความสวยงามของขบวนเทียนพรรษาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ย้อนกลับไปดูบรรยากาศค่ำคืนนี้เมื่อคืนนี้ที่หนองคายกันอีกสักหน่อยนะครับ
เพราะว่าที่ถนนประจักษ์หน้าเทศบาลเมืองหนองคาย
จัดให้มีประเพณีแห่เทียนพรรษายามกลางคืน
ก็อย่างที่บอกว่าเทียนพรรษาที่ถูกแกะสลัก
ฝีมืออันวิจิตบรรจงแล้วนะครับ
พอสาดไฟส่องไฟเข้าไปเนี่ยโอ้โหสวยงามจริง

โดยงานนี้นะครับก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
ผู้ว่าบรณชัยจิตวิเศษเป็นประธานเปิดงาน
ซึ่งการจัดงานแห่เทียนพรรษาตลอดกลางคืน
ช่วงกลางคืนนะครับได้จัดติดต่อกันเป็นปีที่เจ็ดแล้ว
ต่างได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก
แล้วก็วัฒนธรรมอีสานก็งดงามจริงนะครับ
ปิดท้ายกันอีกที่หนึ่งคือร้อยเอ็ดนะคะ
นายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีสืบสารตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ด

สวนสมเด็จพระศรีนครินร้อยเอ็ดค่ะ
โดยมีขบวนแห่เทียนพรรษาของสถานศึกษา
และชาวคุ้มวัดในเขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดสิบสี่คุ้มวัด
แต่ละคุมวัดนั้นสวยงามตระกาลตาจริงนะคะ
แล้วก็ยังมีการสาธิตการแกะสลักเทียน
พิธีกล่าวคำปฏิญาณตนของผู้สมัครใจ
งดเหล้างดบุรีปฏิบัติศีลห้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
รวมไปถึงการเทหล่อต้นเทียนแบบโบราณจำนวนเก้าต้น
เพื่อที่จะนำไปทอดถวายจำนวนเก้าวัดกันด้วยนะคะ